ต่อกันที่ศึกยูโร สองพันสิบหก นะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าภาพฝรั่งเศส
แฟนบอลนับพันก็แสดงความดีใจเนื่องจากว่าทีมยังคงมีหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ในฐานะอันดับที่สามที่ดีที่สุดหนึ่งในสี่ทีมค่ะ
สองคู่แข่งขันพร้อมกันเวลา สองนาฬิกานะคะ สโลวาเกียพบกับอังกฤษ แล้วก็รัสเซียพบกับเวลส์ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มนี้อังกฤษตอนนี้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะคะมีอยู่สี่คะแนนด้วยกัน
รอยฮอตสันผู้จัดการทีมสิงโตคำราม น่าจะพักเวนรูนี่กัปตันทีม แล้วก็แฮร์รี่เคน
เพื่อจะเปิดทางให้แดเนียล สเตอร์ริดจ์กับเจมี่วาร์ดี้ที่มีข่าวปฏิเสธย้ายจากทีมเลสเตอร์ไปอาร์เซนอลได้ลงสนามค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะสื่อในอังกฤษค่ะก็ได้มีการเปิดเผยภาพของแฟนบอลคนนึงนะคะที่มองในแง่บวก
ด้วยการศักชื่อบริเวณต้นแขนขวาเป็นรูปธงชาติอังกฤษ พร้อมกับบรรยายใต้ภาพอย่างที่เห็นว่าแชมป์ยูโร สองพัน
ซึ่งถ้าหากว่าอังกฤษคว้าแชมป์รายการนี้ได้ก็จะถือเป็นแชมป์รายการใหญ่ในรอบกว่า ห้าสิบ ปี หลังจากทำได้ครั้งสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี
สปอร์ต แล้วก็ ยูโร สองพันสิบหก จากนั้นค่ะก็เลือกอ่านข่าวฟุตบอลยูโรที่คุณชื่นชอบนะคะ แล้วก็แชร์ข่าวนั้นไปยังหน้า Facebook ของตัวเองค่ะ